จากของกินแล้วคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูงานประเพณี
นั่นก็คืองานประเพณีคามาคะปูรมีธวารวดีมิ่งล่า
เมืองฟ้าแดดสงยางครั้งที่สองนั่นเอง

ใช่เขาเป็นงานใหญ่ประจำปีนะคะ
ไปกันที่บริเวณพระธาตุยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินจ้า
ที่นี่นะคะเขาจัดพิธีเปิดงานประเพณีวันมาคบูชา
มาคปูรมีทวาราวดีมิ่งล่าเมืองฟ้าแดดสงอย่างครั้งที่สอง
เพื่อสืบสารและอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีมาคปูรมี
ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
งานนี้เนี่ยนอกจากจะมีนางรำใส่ชุดพื้นเมืองสวยมารำกันแบบนี้แล้ว
ก็ยังมีการจัดทุ่ง ประดับประดาไปรอบองค์พระธาตุยาคูอย่างสวยงาม
ทุงคืออะไรทุงเนี่ยมาจากตุ้งกับทงผสมกัน
แปลว่าผ้าบุญแห่งแดนอีสาน

แล้วก็นำมาถือร่วมขบวนแบบนี้
แล้วยังมีการรำบวงสวงองค์พระธาตุยาคูนะคะ
มีชาวบ้านกว่าแปดร้อยสี่สิบคน
แต่งกายชุดพื้นบ้านมาร่วมกันรำถวายเป็นพุทธบูชา
ดูสิโอ้โหยิ่งใหญ่จริง
และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการแสดงทะเลทุง
การจัดตลาดย้อนยุคเมืองฟ้าแดดสงยาง
การแสดงมิลิ mini light and sound
รวมไปถึงการประกวดการแต่งกายย้อนยุคธวารวดี
ภูสิตาฟ้าหยาดอีกด้วย
โอ้โหเรียกว่าสารพัดความสวยงาม
ความสนุกสนานที่รวบรวมเอาไว้ในประเพณีนี้เลย
ในช่วงกลางคืนก็มีเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะสวยงามอีกแบบนึงนะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดกาลสิน

ใครที่อยากจะไปเที่ยวชมงาน
ไปสืบสารประเพณีดีแบบนี้นะ
งานนี้เขาจัดถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
พรุ่งนี้เลยวันมาคบูชา

ไปดูการทำประเพณีแบบโบร่ำโบราณชาวอีสานกันหน่อยนะ

แล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้
เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ
นี่แหละครับงานบุญแบบนี้เราก็มีนำมาฝากนะครับ